คุณผู้ชมคะที่เลยเนี่ยมีเหตุการณ์ที่แม่ค้าขายดอกไม้เนี่ยนะคะ
ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตอยู่ที่หน้ากระท่อมที่ขายดอกไม้เลย
แต่ทีนี้เรื่องปมสาเหตุเนี่ยยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรแม่ค้าขายดอกไม้คนนี้ถึงโดนลอบสังหารนะคะ
นี่เป็นภาพตอนที่หลังเกิดเหตุค่ะ
ตำรวจสภภูหลวงเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันตายที่กระท่อมหลังหนึ่ง
อยู่ที่พื้นที่ตำบลเลยวังใสอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย
ทีนี้ตอนเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลภูหลวง
กู้ภัยสว่างคีรีธรรมแล้วก็สมาคมร่วมใจเมืองเลย
ผู้หญิงคนนี้สภาพคือนอนหงายจมกองเลือดอยู่หน้ากระท่อมไม้ไผ่

สภาพศพก็สวมเสื้อเชิดสีฟ้ากางเกงยีนขาสั้น
ผู้ตายคือนางสาวปารีนาอยู่สถิตวงอายุ สี่สิบหก ปี

ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัด

จากการสำรวจโดยรอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้

ก็คาดว่ามือปืนรายนี้อาจจะแอบซุ่มยิงจากที่มืด

นำศพของนางสาวปารีนาส่งโรงพยาบาลชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

ก็บอกว่าผู้ตายมีอาชีพขายดอกไม้ที่กระท่อมไม้ไผ่ที่เกิดเหตุ

มีมือปืนไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน

ซุ่มยิงผู้ตายตอนที่ยืนอยู่หน้ากระท่อมจนเสียชีวิต
แล้วต่อมาพี่ชายของผู้ตายก็มาตามหา
ปรากฏว่าเจอว่าน้องสาวถูกยิง
พี่ชายก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
ตอนนี้ทางชุดสืบสวนเอง
ก็มีการลงพื้นที่เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
โดยเฉพาะต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ

จะได้ใช้เป็นเบาะแสติดตามตัวมือปืนมาดำเนินคดี
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุปมการสังหารครั้งนี้
ต้องรอสอบปากคำญาติแล้วก็พยานของผู้ตายอีกครั้งหนึ่งนะคะ